ก็เลิกราจากคุณโมมนชนกมาพักใหญ่ค่ะ

คือพูดตรงนักข่าวนี่เป็นเก้งกวางกันเยอะนะคะ
ก็เลยแซวบอกเพศไหนได้เก้งได้ไหม

นางจะไปตอบยังไงเดี๋ยวฟังฮาจริงนะคะ
ไปฟังเลยค่ะพี่เปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่า

เดี๋ยวมาว่ากัน
เอาจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย

มันก็มีอิสระแล้วก็มีความสนุกไปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ

อยากมีแฟนเป็นแบบไหนในวงการหรือนอกวงการใช่ไหม
แบบไหนก็ได้เอาความเข้าใจเป็นตัวนำ
แม่ก็บอกว่าอยากอุ้มหลาน

ให้ไปอุ้มลูกของเพื่อนที่คลอดแล้ว
ก็พอจะทดแทนได้เหมือนกัน
แล้วก็มีญาติที่คลอดลูกออกมาแล้วขวบสองขวบเลย

ยังณเวลานี้เรารู้สึกว่าเรายัง
และยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงลูก
นะคะก็แม่อยากอุ้มหลานเลยพาไปอุ้มลูกเพื่อน
ที่บ้านเพื่อนฮากันไปนะคะ